ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันเลย
เริ่มกันที่ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะ

จ๊ะสะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟอง
มากันที่ราคาของผักกันหน่อยผักกัดขาวนะคะกิโลกรัมละสิบสามบาทนะ
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละยี่สิบแปดบาทนะคะ
ผักชีไทยราคาปรับขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรั
แล้วก็พริกจินดาแดงนะคะห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ราคาสินค้าก็อาจจะมีปรับขึ้นขึ้นลงบ้างนะในช่วงนี้